หลังจากที่ร่างพระราชบัญญัติปิโตรเลียมฉบับล่าสุดที่เพิ่งผ่านความเห็นชอบ
จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อเพิ่มระบบการทำสัญญา
แทนที่จะเป็นสัมปทานเพียงอย่างเดียวนะครับ
แล้วก็ให้ไปศึกษาในเรื่องการจัดตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติ
ซึ่งในประเด็นหลังนี้เองครับที่ได้กลายมาเป็นประเด็นร้อน
แล้วก็ยิ่งร้อนขึ้นไปอีกครับเมื่อในรายการเถียงให้รู้เรื่อง
เชิญหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาแสดงความคิดเห็น
มีการตัดทอนเนื้อหาที่เป็นส่วนของการแสดงความเห็น
ของผู้ที่ร่วมรายการออก
เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้า
ที่เห็นชอบพระราชบัญญัติปิโตเลียมโดยให้เพิ่มระบบการทำสัญญา
จากเดิมที่ใช้เพียงระบบสัมปทาน
ซึ่งเปิดสำรวจปิโตเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด
ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายใหม่ด้วย
ส่วนการจัดตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติ
กระทรวงการคลังและกระทรวงพลังงาน

ของความคุ้มค่าก่อนนำมาเสนออีกครั้ง

สมาชิกเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทย
หรือคอปพที่เสนอแนวคิดจัดตั้งบรรษัทพลังงาน
มาโดยตลอด มองว่าคอรมอรีบร้อนเห็นชอบร่างกฎหมายใหม่
และยื้อเวลาการที่ให้กระทรวงพลังงานไปศึกษา
แสดงว่าจะไม่มีการศึกษาเกิดขึ้นจริง
นอกจากนี้ยังเห็นว่ารัฐบาลไม่จริงใจ
กับการรับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชน

บริษัทพลังงานแห่งชาติที่รัฐจะถือหุ้นทั้งหมด
เป็นทางออกที่ดีที่สุดในการบริหารปิโตเลียม
และดูแลผลประโยชน์ของประเทศ
หากไม่มีบรรษัทพลังงานแห่งชาติเข้าไปดูแล
สมาชิกคอปภยังใช้เวทีรายการ

โดยในเทปรายการที่นำมาออกอากาศ
มีเพียงนางสาวรสนาและนายมนูลสิริวัล
ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานเพียงสองคน

ขอให้รายการบันทึกเทปรายการใหม่
เนื่องจากมองว่านักวิชาการที่มาร่วมเวที

แต่ทีมงานตัดสินใจตัดความเห็นของนักวิชาการออกทั้งหมด
ขณะที่นายมนูญได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัว
ไม่เห็นด้วยกับการตัดความคิดเห็นของนักวิชาการอีกสองคน

เพื่อทำตามข้อเรียกร้องของนางสาวรสนา
เพราะมองว่าควรรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย
และให้ผู้ชมเป็นคนตัดสิน
นายมนูลยอมรับว่าเห็นด้วยกับการปรับแก้พรบปิโตรเลียม
แต่ก็เชื่อว่าคอปภยังคงเดินหน้าคัดค้านต่อไป
กว่าจะมีการจัดตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติ
ขณะเดียวกันก็เห็นว่ารัฐบาลควรเดินหน้าอย่างจริงจัง

นับตั้งแต่รอบที่ ยี่สิบ ก็ไม่มีการสำรวจแหล่งก๊าซธรรมชาติแห่งใหม่เลย

ขณะที่ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุว่า
ทุกฝ่ายมีสิทธิแสดงความคิดเห็น
แต่ภาครัฐจะพยายามไม่ให้เกิดอคติ
หรือเอ็นเอียงในการดำเนินการใดๆ แสดงความเห็นนะผมไม่ว่าหรอกนะขอแสดงความเห็นให้ถูกต้องตามหลักวิชาการด้วยนะแล้วก็ผลทางบัตรที่เป็นไปได้
อะไรทำได้เราทำอยู่แล้วนะแต่บางอย่างมันต้องดู คือการประมูลเป็นทางสายกลาง
ก็เจรจาก็หาว่าทางนี้ไม่โปร่งใส จัดตั้งบริษัททำเองก็ยากนะมันไม่ใช่ง่ายเพราะประมูลเนี่ยทำได้เร็วแล้วก็ทันกับเวลาผมตอบแค่นี้นะผมคิดว่าคอยดูกันต่อไปกระทรวงพลังงานมีหน้าที่ดำเนินการตามมติ คณะกรรมการพลังงานแห่งชาติแล้วก็เดินหน้าให้ทันเวลา กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติคาดว่านอกจากพรบปิโตรเลียมแล้ว
ยังมีกฎหมายลูกอีกหลายฉบับที่ต้องทำควบคู่กัน
ดังนั้นประเมินว่าจะสามารถเปิดประมูลสำรวจ

ได้ภายในเดือนกรกฎาคมปีหน้า
โดยรอบนี้จะเปิดสำรวจใหม่ ยี่สิบเก้า แปลง

ที่กำลังจะหมดอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย